ตอนนี้ทุกคนอย่างผมก็กับน้องลีก็บริจาคอีก

คำถามคือทำไมมันไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลต้องหาเหรอวะ

คือเป็นหน้าที่ของคนที่มีจิต

ไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำไม่ได้
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ได้ว่าแต่แค่งง

เพราะเรายังหาได้เลย เรายัง

คุณเป็นรัฐบาลแม่งหาไม่ได้ได้ไงวะ

ทุกอย่างแม่งมาจากการบริจาคเหรอวะ

ทั้งทั้งที่ตัวนักแสดงเองหรือพวกแฟน

แต่สิ่งที่คุณฟลุ๊กตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณฟลุ๊กก็บอกว่า
จริงมันเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาลหรือเปล่า
ทำไมถึงต้องรอให้ประชาชนเนี่ยมาบริจาคในการที่แบบไปหาซื้อหน้ากากกันอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณฟุ๊กแกก็พูดให้ฟังในมุมมองของแกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
วิจารณ์รัฐบาลไม่ทุ่มงบซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ แถม
ถามกลับดาราดังด้วยทำอะไรเพื่อประเทศบ้างหรือยังนะครับ
คือเมื่อวันที่หกนะฮะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
ได้กล่าวถึงนายเกริกพล มัสยวานิชนะฮะดารานักแสดงที่ออกมาระบุว่า
แต่ดารานั้นกลับทำได้ว่าอยากจะเตือนนายเกริกพลนะครับว่า
จะพูดอะไรเนี่ยคิดก่อนพูดเพราะเป็นคนของประชาชน
รวมทั้งดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์
มีประชาชนเสียชีวิตหรือติดเชื้อจำนวนมาก
ส่วนไทยเนี่ยยังเป็นประเทศที่ควบคุมได้ในระดับที่ดี
การที่นายเกริกพลบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลเป็นเรื่องที่ดี
แต่ที่ผ่านมายังนึกไม่ออกว่านายเกริกพล
เคยทำความดีอะไรให้กับประชาชนและประเทศชาติบ้าง
นอกจากข่าวว่าเป็นดาราคัสโนว่า
และวันนี้ทุกฝ่ายต้องช่วยกันไม่ใช่ออกมาด่ารัฐบาล
นายธนกรกล่าวว่านายเกริกพลเป็นดาราที่ประชาชนชื่นชอบ
สมควรเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ใช่มาพูดด่ารัฐบาลเอามัน
การเปิดรับบริจาคต่างเป็นเรื่องปกติที่ทั่วโลกก็ทำ

การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยาก
เนี่ยนะฮะคือ ในมุมของทางฝั่ง โฆษกพลังประชารัฐนะฮะ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าขอให้นายเกริกพลเข้าใจด้วย
นายเกริกพลเป็นผู้ใหญ่แล้วอยากให้มีสติมากกว่านี้

ส่วนรัฐบาลยินดีรับฟังคำแนะนำที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์จากทุกฝ่าย
นี่นะฮะ คืออันนี้ก็คือเป็นในมุมของ โฆษกพรรคพลังประชารัฐนะครับ
คุณธนกรวังบุญคงชนะ นะครับออกมาพูดแบบนี้ คือผมว่าคุณฟลุ๊กเขาก็ อืม
ไม่ไม่ได้ออกมา ว่าอะไรนะเขาแค่เป็นเขาแค่รู้สึกว่าเขาเขาถาม
เป็นการตั้งคำถามแต่อาจจะเป็นคำถามที่ ไม่เข้าหูใครหรือเปล่า
หรืออาจจะเข้าหูใครบางคนหรืออาจจะไม่เข้าหูใครบางคน
อันนี้มันก็เป็นเป็นในมุมนั้นแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกผมไม่โอเค
คือการที่ จะมาพูดว่าคุณฟลุ๊กเคยทำอะไรให้ประเทศชาติหรือยัง
นอกจากมีเรื่องของของเป็นคาสโนว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วว่าไงอะ
ผมมันไม่ถูกอะอืมไม่ เกี่ยวไหม น่าจะเกี่ยวกันนะ ในข้อนี้
ไอ้ข้อนี้ผมว่าไม่เกี่ยวนะอืม ก็เลยกลายเป็นอ้าวไปว่าเขา
เรื่องนี้ทำไมล่ะ เขาไม่พูดให้ อืมแต่ไม่ไม่แน่ คือคือเอาจริงๆนะ
คือคนเราเนี่ยบางทีไม่แน่เขาอาจจะเคยทำอะไรให้ประเทศชาติ
อาจจะเคยบริจาคแต่เขาไม่เคยออกมาบอกก็ได้